สสเต้แกก็โพสต์นะฮะ

ผัวแล้วล่ะ วันนึงมันต้องมานั่งเตรียมรูป
ถ้าน้ำไม่มาเดี๋ยวเอาข้าวมาแล้วนะข้าว
น้ำ อันแรกเลยที่เต้ได้มีการโพสต์นี่อันนี้ อันนี้ ต่อเลย น้ำไว้ต่อเลยน้ำมา โอเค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
น้ำมา หนึ่งสองสาม น้ำเร็ว

ข้างในเองแล้วล่ะ สรุปไอ้น้ำอยู่

นั่งกำกับอยู่ตรงนู้นเลย อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
อันนี้ยังไม่ใช่อ่าอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
ที่สสเต้เขาจะเรียกสองร้อยล้านอะ ถูกที่มีตัวเลข
สองอะน้ำสองร้อยล้าน ก็แม่เขาจะเอาจะเอาเงินจากจากจากคดีเนี้ยสองร้อยล้านจากห้าคนบนเรือ
ใจเย็น เนาะพูดไปก่อนก็ได้เดี๋ยวเขาหาภาพเดี๋ยวเขาเล่าฟัง อ๋อเหรอ

ว่าหมดเวรหมดกรรม เออแม่ภาษาอะไรอะขึ้นดิ แม่ภาษาอะไร ใจเย็นใจเย็นใจไอ้น้ำหาเจอไหมลูก หนุ่มเล่าไปก่อนนะคะ มา
เดี๋ยวน้ำน้ำหาไปลูกน้ำหาไป
นี่ไงมาแล้วเห็นไหม อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่น้ำเว้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ น้ำ น้ำมันวันวันนึงมัน

ข้างในให้น้ำมาอยู่ข้างนอก จริง แล้วไอ้น้ำมานั่งกับฉัน คืออะนี่นะมาแล้วเอาสอบปากคำคุณ เออน้ำอันนี้น้ำทำดีมากแล้วลูก เฉียบมากเลย

ขยันเนี่ย น้ำใช่ไหม ไม่กิน

แล้วก็จับได้ว่าแฟนแบบมีแบบมือที่สาม
อะไรอย่างเงี้ยนางคิดอะไรไม่ออกนางก็เลยเอาต้ม นี่ขนาดเธอสงสารนะเขาเหรอเธอหนุ่ม
ต้มส้มอะต้มส้มแบบตีนไก่
อะ สาดรถผู้ชายเลย อ่าจะเอาไปให้แฟน
แล้วบอกว่าน้ำหนูทำแบบนั้นทำไม
หนูคิดว่าอันนี้น่าจะเสร็จเผ็ดแสบร้อยที่สุดแต่โดนรถนะ
ผู้ชายไม่โดนสาดกับรถเลย
แล้วตอน นี้โสดไหมโสด โสดไหม เอาต้มต้มตีน ไก่อะไปสาดใส่รถเลย

ไม่โดนไง รถแสบไง โดนรถ

วิศวะวิศวะเปลี่ยนแล้ววิศวะ
เดี๋ยววิศวะ มีแฟนเป็นวิศวะนะ วิศวะคนใหม่วิศวะ
ดูดูไม่ใช่ไอ้โดมเอากล้องไปจับหน้า เอากล้องส่งโอบี
โอบีเนี่ยแม่งหันไปนองไอ้น้ำหมดเลย คนอยากเห็นน้ำ เอากล้องไป
โดมไป ไปไกลเหรอ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
โปรดติดตามตอนต่อไป